เข้ามา ไปซ่อสีเข้ามา

ว่ามานี่มานอนมาดอกนี่กำมานั่งอยู่บน อืม
โอ้เอียงรถแกเอียงด้วยนะนะ แกเอียงรถมานะ แกเอียงรถมานะเออ หงเลยหงเลย ตกใจ เลยนี่